ตามกันต่อนะคะสำหรับประเด็นของนายชวลิตทองด้วง
เสียแป้งนี่เราตามกันมากี่วันแล้วพี่อุ๋ย

ที่หนีไปจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะ
เดือนกับอีกสิบวันแล้วนะที่ได้พื้นที่ข่าวในประเทศไทย

เมื่อวานนี้พรานนกพรานป่าที่เขาเรียกว่าเป็นมืออันดับต้นของเทือกเขาบรรทัศน์
ที่เขาบอกกันว่าพระนกนี่แหละคือคนที่ช่วยเสียแป้งหลบหนี
ช่วยเสียแป้งเอาตัวรอดอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ได้
เพราะเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะขึ้นเขาไหนถ้ามีพระนกข้างกายอุ่นใจแน่นอน
เมื่อวานพระนกมาเปิดใจกับเรานะคะว่า ผมไม่ได้ช่วยเสียแป้ง ไม่ได้ช่วยเขาหลบหนีเลย
ผมรู้จักเขาแต่ผมไม่ได้สนิทแล้วผมไม่ได้หนีหายไปไหนด้วย
ผมก็อยู่บนเขานั่นแหละบางทีผมเดินผ่านเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำ

ใช่ เขาบอกผมมาหาเจ้าหน้าที่ก็ได้
แสดงความบริสุทธิ์ใจเห็นบอกหาว่าผมไปช่วยเหลือ
แต่คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหตอนที่หาเสียแป้งบนเขาบรรทัศน์เขาก็หาพรานน
กันอยู่เป็นเดือนก็ไม่เจอพรานกพอเสียแป้งเหมือนกับมีคลิปปรากฏว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วก็
ไม่รู้อ้าวพรานนกออกมาแล้ว เปิดตัวอะไรแบบนี้วันนี้ทีมข่าวก็เลยตั้งใจจะติดต่อหาพรานนกอีกรอบหนึ่งค่ะพี่อุ๋ย ไม่เจอแล้วนะคะ เห็นเขาบอกว่าพรานนกไปอยู่กับเพื่อนสนิทชั่วคราวสองวัน ครับ
ก่อนที่จะเดินทางกลับขึ้นไปบ้านตระอีกครั้ง

ในแจ้งแสงกุลอดีตผู้ใหญ่บ้านตำบลปะเหลียนผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง

ก็รู้จักกับครอบครัวพานกผู้ใหญ่แจ้งบอกว่า
ก็ผมก็รู้จากสื่อนี่แหละว่าพระนกเนี่ยลงจากเขาบรรทัศน์มาให้ข้อมูลกับตำรวจ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนีของเสียแป้ง
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจก็สอบสวนรายละเอียดพระนกไปแล้ว

นักข่าวเลยถามว่า ผู้ใหญ่แจ้ง การที่พรานนกลงมาจากเขาบรรทัด
ในช่วงเวลาหลังจากที่เสียแป้งเปิดตัวผ่านคลิปวีดีโอเนี่ย
มันมีความหมายหรือมันมีนัยยะอะไรไหม

ทำไมไม่ลงมาตอนก่อนหน้านี้
ผู้ใหญ่แจ้ง ยิ้มค่ะ
ผู้ใหญ่แจ้งยิ้มและหัวเราะบอกว่า
ขอให้คนดูเป็นผู้ตัดสินใจเอาเอง

หลังจากนี้ บุคคลที่หายไปเนี่ย อืม
อาจจะลงมาแสดงความบริสุทธิ์ใจคล้ายๆกับพระนกอีกหรือเปล่า คุณออกมอบตัวไหม
ว่าคดีอะไรถ้าว่ามอบตัวแล้วแสดง
ความบริสุทธิ์ใจทั้งนั้น ไม่ว่าเรื่องคดีอะไร ทุกคดี อันนั้นทุแล้วแต่ทุแล้วแต่ดุลพินิจ เชื่อได้หรือไม่ก็
ของเจ้าหน้าที่ คือถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงเขาอาจจะแบบก่อนหน้านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่คิดอย่างนั้นไหมครับ ผมก็ผมคิดเหมือนเหมือนกับคนอื่น
คิด ก็คิดง่ายๆนะคิดเหมือนชาวบ้านทั่วไป คิดง่าย
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตำรวจก็ ไปไล่ตรวจค้น
คนที่มีส่วนในการช่วยเสียแป้งเนี่ยหนีจากเขาบรรทัศน์
ตามรายงานบอกพาไปส่งนู่นฮะท่าเรือที่สตูนเพื่อขึ้นสปีดโบ๊ท
ออกไปนู่นแล้วอินโดมาเลแล้วนะฮะ

ความจริงมีผู้ต้องสงสัยอยู่ห้าคนแต่หนีไปคนนึงนะครับ
นี่คือหนึ่งในบ้านที่ไปค้นแล้วก็ไปเจอกระเป๋าที่ฝังอยู่หลังบ้าน
แล้วนี่เอาออกมาเนี่ยเจอปืนด้วยนี่ฮะนี่เห็นไหมฮะ
นายสืบศักดิ์แสงจันทร์นะครับ
ซึ่งคุณออสซี่ดลวีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็เลยไปที่บ้านหลังนี้นะฮะ
ในพื้นที่ตะบนป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุง
บ้านของสืบศักดิ์แสงจันทร์ ชื่อเล่นชื่อโก้งนะครับ

แต่คุณแม่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ คุณแม่ก็บอกสั้นๆว่าเออมันก็เป็นไปตามข่าวนั่นแหละ
ลูกชายกับเสียแป้งเขาก็รู้จักสนิทสนมกันตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว ตั้งสมัยเรียนชั้นประถมด้วยกันอะ
แป้งเองนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของแม่นะคือคุณแม่ของสืบศักดิ์เป็นครู
แต่เรื่องที่ลูกชายจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรในการช่วยเหลือเสียแป้งหลบหนีหรือเปล่าแม่บอกแม่ไม่รู้ข้อมูลเหมือนกัน
ไม่แต่ป้ารู้ใช่ไหมว่าลูกรู้จักกับแป้ง อ๋อเป็นเพื่อนกันเหรอครับ อ๋อ อ๋อพี่แป้งก็เป็นลูกศิษย์แม่ ของเรื่องกันผี อ่าขออภัยนะฮะ

หลังนะฮะคนที่ฝังปืนบ้านฝังปืนนั่นเป็นอีกคนนึงนะไม่ใช่ไม่ใช่สืบศักดิ์นะฮะ
นี่คุณแม่ของสืบศักดิ์ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ
บ้านหลังที่ฝังปืนเนี่ยอันนั้นคือที่คุณออสซี่โดโลวีไปเหมือนกันนะฮะ
บ้านของเดียวสุเชษเดียวสุเชษจันเขียว
เป็นหนึ่งในสี่ที่ตำรวจเนี่ยนำตัวไปสอบปากคำเมื่อวานนี้
ความจริงมีห้าคนที่ต้องสงสัยว่าพาเสียแป้งเนี่ยหนีจากเขาบรรทัศน์
ไปบ้านสุเชษจันเขียวหน่อย
คือสุเชษเนี่ยตามข้อมูลเนี่ย
สุเชษเนี่ยเขาเขาบอกว่าคืนวันที่แปดพฤศจิกายน ค่ะ
หลังจากมีการยิงประทะกันบนเขาบรรทัศน์แล้วก็เสียแป้งหนีไปใช่ไหม

เขาได้รับโทรศัพท์จากคนคนหนึ่งซึ่งตำรวจไม่ได้บอกว่าใคร

สุเชษเขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงจุดนัดหมายแถวเขาบรรทัศน์

เขาก็ให้เสียแป้งเนี่ยซ้อนท้ายมา
แล้วก็ไปไปส่งอีกจุดหนึ่งที่มีรถเก๋งสีดำมารับ

แล้วก่อนที่เสียแป้งจะขึ้นรถเก๋งสีดำคันนั้นไปเนี่ย
เสียแป้งบอกเขาอันนี้ตามรายงานของชุดสืบสวนนะ

บอกว่าเดี๋ยวให้ไปเอากระเป๋าใบนี้ด้วย

สุเชษก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
เช้าวันรุ่งขึ้นก็ขับรถไปตรงจุดที่เสียแป้งบอกมีกระเป๋า

ซึ่งตอนนี้กำลังเอาไปตรวจพิสูจนว่ามันคือปืน
กระบอกที่เสียแป้งเนี่ยใช้ยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่หรือเปล่า

เขาจะเดือดร้อนกันไปถึงหมู่บ้านไหนบ้างคะเนี่ย
แต่อันนี้คือภาพเมื่อวานนะที่ว่าเขาพาไปขุด

คุณรอซี่ก็ลงพื้นที่ไปอีกรอบนึงนะคะ
ที่บ้านของสุเชษนี่แหละในเดียวนี่แหละ
คุยกับนายชิดพ่อของนายเดียวค่ะ

อยู่หกโมงเช้าเมื่อวานนี้ตำรวจก็บุกเข้ามาค้นบ้านเลย อืม
แล้วก็ไปเจออาวุธปืนฝังดินอยู่หลังบ้าน

มารู้ทีหลังว่าอาวุธปืนกระบอกนี้เป็นของเสียแป้งเนี่ย

สงสัยเหมือนกันว่าไปฝังตอนไหนยังไงเนี่ย
แล้วไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านี่ลูกชายพ่อไปรู้จัก

ปกติเดียวเนี่ยจะขายของอยู่หน้าบ้าน
กรีดยางพาราไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ก็เคยเห็นมีเพื่อนกลุ่มวัยรุ่นแวะเวียนมาเที่ยวบ้าง

เบื้องต้นยังไม่ได้คุยอะไรกับลูกเลย

ตั้งใจจะไปคุยแหละว่ามันไปยังไงมายังไง
ไปรู้จักกันสนิทสนมกันอีท่าไหนแบบไหนหรือเปล่า
ว่ามันรู้จักกันทางไหนกับผมกับไม่
ไม่เคยไปไหนเลยเหรอ มันมันมันไม่เคยไปไหนเลย อ๋อ เคยแบบโม่ขับรถผู้มีอิทธิพลได้มาบ้านบ้างไหมครับฟอร์จูเนอร์ครับโม่พอได้นะ มีบ้างไหม ครับ มันลุยนี่ มัน มันมันมันเปลือพวกกันนี้เพื่อนพี่มากมากครับเด็กรู้จัก ที่ข้ามาหา อืม ทีนี้ระหว่างที่คุณออสซี่กำลังคุยกับนายชิดอยู่ เอ้า เดี๋ยวกลับบ้าน
มาพอดีเลยค่ะ นี่ไงนี่นี่นี่เดี๋ยวกลับมาพอดีเลยก็เลยบอกอะมามาคุณรอสซี่มานี่มา ไปดูจุดฝังปืน ใช่นี่ เอากลับมาถึงพอดี ไปไหนอะ ที่ตำรวจมาเจอเมื่อวานน่ะเหรอ
ยวพาออสซี่ไปเลย อยู่ใต้ต้นไม้กลางสวนทุเรียนนะคะครับ

เป็นแนวยาวลึกลงไปประมาณสามสิบเซนติเมตร อ่า

ตอนตำรวจเข้ามาที่บ้านเนี่ยเขาหลับอยู่หกโมงเช้า

ใช่ตำรวจก็นำกำลังตรงมาที่ตรงจุดนี้เลย

แล้วก็ตะโกนเรียกให้เขาออกมาและให้พามาชี้จุด
ตอนนั้นปืนยังอยู่ในหลุมอยู่เลยนะยังไม่มีใครหยิบขึ้นมา
คือเดียวไม่ได้พาตำรวจไปขุดแต่ตำรวจไปขุดเจอก่อน
แล้วก็เรียกเรียกเดียวมาดูถูกมาชี้ ตำรวจบุกเข้ามาในบ้านเนี่ย
คือก็มาตามหมายนั่นแหละนะแล้วเขาก็ไปที่จุดฝังปืนเลยพี่อุ๋ย
เอาขอภาพย่อจอมาหน่อยภาพเมื่อวานที่ที่เดียวไปชี้จุดฝังปืนอยู่อะ
ที่ตำรวจขุดเจออ่าอ่ามีภาพไหมอ่านี่นี่
อันนี้คือของเมื่อวานนะฮะ ใช่ค่ะตำรวจมาตอนเช้าเลยเนี่ย
เดี๋ยวบอกผมนอนอยู่ในบ้าน ตำรวจมาถึงมาขุดเจอก่อนแล้ว อืม
แล้วก็เรียกผมออกมา ไม่ใช่ผมพามาชี้ อ่า ถูกต้อง ไม่ใช่เลย
ยังอยู่ในหลุมไม่มีใครหยิบหลังจากนั้นก็ถูกคุมตัวไปสพตะโหมด
ครับไปถึงเจอใครรู้ไหมใครฮะในต้อธนงศักดิ์อืม
เจอในโก้งแล้วก็ในฮูต เดียวบอกผมก็ตกใจเหมือนกันนะ
แต่ว่าไม่ได้คุยอะไรกัน อันนี้คือสี่คนที่ตำรวจบอกเป็นคนต้องสงสัยว่าพาแป้งเนี่ยหนีจากเขาบรรทัด
ค่ะ เดียวบอกว่า ผมตกใจจริงที่ตำรวจอะบุกมาค้นที่บ้านเพราะผมหลับอยู่
อืมแต่ที่ผมแปลกใจกว่านั้นอะ ตำรวจรู้จุดฝังปืนได้ยังไงอะ ทำไมฮะ หืม
เพราะผมไม่ได้เป็นคนชี้จุดไงทำไมตำรวจถึงรู้ว่าฝังปืนอยู่ตรงไหนจุดไหนทำไมไปถูกอะ เออ
เนี่ย คุณออสซี่ก็เลยถามเดียวว่าเอาเอางี้เดียว ตกลง ปืนเนี่ย เดียวเอามาฝังไหม อืม
พี่อุ๋ยเรื่องนี้มันทำไมมันลึกลับซับซ้อนขนาดนี้เนี่ย ก็เดียวตอบว่า ทำไมตกลงเดียวมาฝั่งไหม
ก็หาความจริงกันเอาเองนะครับปะโถแล้วจะหายังไงละเดียว เดี๋ยวแค่ตอบว่าฝังหรือไม่ฝังได้ไหม
คือถ้าเดียวตอบอย่างนี้เหมือนกับจะพูดเป็นใน มันมันทำให้เรื่องมันยากเข้าอีกนะ
เดี๋ยวอาจจะพูดเป็นพูดเป็นในว่าก็ลองคิดกันเอาเองก็แล้วกันว่า
ในเมื่อผมไม่ได้พาไปชี้จุดแต่ตำรวจรู้จุดแล้ว
แล้วอยู่ดีๆเรียกผมออกมาแล้ว แล้วมีหลุม แล้วมีถุงดำแล้วมีปืนได้ยังไง เขาคงแบบอ่าลองให้ตีความ
ความกันเอาเอง เริ่มปวดหัวแล้วนะคะ คือถ้าจะตีความเอาเองก็คงจะคงจะบอกว่า ผมไม่รู้เรื่องมีคนแบบ อยู่ดีๆก็เรียกผมมาแล้วก็ให้ผมชี้ว่าผมเป็นคนเอามาฝังอย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่ได้ฝังเงี้ยเหรอ

ถามท่านผู้ชมซะแล้วท่านผู้ชมส่งข้อความมาหน่อย นะคะ

ออสซี่ค่ะออสซี่ก็เลยถาม เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเดียว กับเสียแป้งตกลงบ่อยาก ใจใจ อี

ผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวหรือว่าสนิทสนม
ไม่เคยนั่งร่วมโต๊ะกินข้าวด้วยกันด้วยซ้ำ
รู้จักแค่ว่าเสียแป้งคนนี้
เขาเป็นคนกว้างขวางก็เท่านั้นเอง

ครับ คุณรอสซี่ก็เลยไปที่บ้านอีกหลังนึง แม่ในต้อเป็นบ้านแม่ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านน้ำตกห่างจากบ้านในต้อสองกิโลเมตร ก็ไม่เจอใครอีกเหมือนกันนะคะ อืม ครับ อ่า
จะมีอยู่สามคลิป พร้อมกับจดหมายหนึ่งฉบับเจ็ดข้อนะฮะที่ส่งร้องเรียนไปถึง
นายกรัฐมนตรี รองนายกคุณสมศักดิ์เทพสุทินแล้วก็นายกองตรีดรธนกิจจิตอารีรัตน์
ผู้ ดูแล ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของทำเนียบ รัฐบาล ตำรวจ ขึ้นมา จุกตา ยา ติดต่อยเกี้ยว ค่ะ
ท่านธนกิจก็เปิดเอกสารอะไรดูเข้าสู่ระบบการรับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วก็แยกเป็นส่วนๆเนี่ย มันจะมีส่วนที่ตัวเสียแป้งเองเขาก็กล่าวพาดพิง
แล้วก็ขอให้ ตรวจสอบ ไปถึงเจ้าหน้าที่ ราชทัณฑ์ด้วย ก็อยู่กับ ทางกระทรวง ยุติธรรมนะครับ สวัสดีครับเนี่ยอ่า อีกคลิป หนึงครับนะ นี่ผมมี
วันนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม บอกว่าหนังสือที่ เสียแป้งร้องเรียนในส่วนของราชทัณฑ์เนี่ย ยังไม่ได้รับหนังสือ
แต่น่าจะอยู่ในกระบวนการของปลัดกระทรวงยุติธรรม ซึ่งหลังจากเกิดกรณีของเสียแป้งก็ได้สั่งตั้งคณะกรรมการ
ที่จะร่วมกันตรวจสอบนะครับ โดยรัชทัณฑ์เองก็คอยสนับสนุนการทำงานของตำรวจด้วย
มีการตรวจสอบทั้งเรื่องการทำร้ายนักโทษแล้วก็ขายของแพง ซึ่งเชื่อว่าเป็นเรื่องในอดีต
ส่วนเรื่องที่นักโทษหนีไปขณะมารักษาตัวในโรงพยาบาลก็คือตัวเสียแป้งนาโนตนั่นแหละ
ก็มี อธิบดี กรม สอบสวนคดี พิเศษ แล้วก็มี ตัวแทนจากราชทัณฑ์ และก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมองว่าเป็นการ วางแผน ของผู้ประกอบ อาชญากรรม
แต่ในส่วนไหนที่เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยรัชธรรมก็มีการลงโทษไปหมดแล้ว
คงจะดูข้อเท็จจริง ทั้งหมดสอง เขาทำเกินกว่าปกติก็คือเราเชื่อว่าเขาคงจะ เอ่อเนื่องจากความดันเนี่ยเขาต่ำแสดงว่าเขาคงจะไปกินยา ทำให้ความดันต่ำทำให้โรงพยาบาลเนี่ยต้องรับตัวไว้
แล้วก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่เข้าเกี่ยวข้อง ก็ตำรวจสอบสวนเราก็มีการดำเนิน คดี กับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นี่แหละ
ทางเรือนจำเขาก็กำลังแก้ไขอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มันอาจจะเป็นเหตุการณ์สมัยก่อน
อย่างที่ นครก็มีการ สอบข้อเท็จจริงเดี๋ยวเราเชื่อว่าอย่างนี้ไม่นานคงจะได้ตัวเสียแป้งนะครับ อ่า

ทีนี้วันนี้เนี่ย จรวดจำชื่อจรวดได้ไหมคะ

จรวดนี่แหละคือทำให้ชีวิตเสียแป้งต้องหนีหัวซุกหัวสุนขนาดนี้ค่ะ
วันนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะคะ
นายสิทธิเดชทรงเดชะหรือจรวด แล้วก็ญาติอีกหนึ่งคนมาพบพลตำรวจตรีโอภาสทั่งทอง
ผู้บังคับการกองตรวจราชการหกสำนักงานเจรตำรวจ
ให้ปากคำกรณีถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจอุ้มตัวไปรีดเงินล้านห้าคดียาเสพติด
ซึ่งก็คือที่มาที่ไปทั้งหมดทั้งมวลที่จรวดโดนอุ้มโทรไปขอความช่วยเหลือจากพ่อ
โทรหาประธานติ่งประธานติ่งโทรหาอายการบอย
อายการบอยใช้โทรศัพท์ประธานติ่งโทรหาเสียแป้งขอให้ช่วยบอกว่าลูกน้องถูกอุ้มโดยไม่บอกว่าคนอุ้มเป็นตำรวจ
เสียแป้งก็ใจถึงพึ่งได้ไปเลยเอากำลังไปชิงตัวจรวดไปถึงเอ้าคนอุ้มเป็นตำรวจยิงต่อสู้กัน
ทุกวันนี้โดนตัดสินจำคุกไป ยี่สิบ ปี หก เดือน แล้วก็หนีหัวซุกหัวซุนอยู่แบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยสอบปากคำจรวดเก้าโมงเช้าลากยาวไปถึงบ่ายโมงยี่สิบเกือบสี่ชั่วโมงค่ะ
พอให้ปากคำเสร็จปุ๊บจรวดลงประตูหลังเลยนะคะไม่ยอมให้สัมภาษณ์สื่อแล้วกลับไปเลยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้สองธันวาคมจเรตำรวจจะเรียกสอบปากคำกลุ่มบุคคลที่เสียแป้งพูดถึงเอ่ยถึงชื่อไว้นะคะ ครับ
นายสมชายนุ่นเกลี้ยงหรือประธานติ่ง อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองพัทลุง
นายสมชายทรงเดชะ พ่อของนายจรวด ร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิหรือว่าหมวดติ๊ก จ่าสิบเอกสมมิตร นายสวัย นักข่าวท้องถิ่นคนที่เสียแป้งไว้วางใจที่ส่งคลิปให้
จะเรียกทุกคนมาให้ปากคำกับตำรวจให้หมด
ส่วนกรณีที่ตำรวจคุมตัวผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือเสียแป้งหลบหนี
เมื่อวานเรียกสอบไปสี่คนแล้วนะคะจากห้า
ก็คือในต้อธนงศักดิ์มีนายสืบศักดิ์ อัสทัล แล้วก็สุเชษต้อเดียวโก้ฮูดนั่นแหละ ครับ
เหลือโจ้นะ โจ้ยังหลบหนีอยู่นะคะเป็นคนขับรถของในต้อธนงศักดิ์
ตอนนี้ตำรวจก็ตามตัวอยู่ทั้งสี่คนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
วางหลักทรัพย์คนละ สามหมื่นหกพัน บาทยื่นประกันตัวต่อศาลจังหวัดพัทลุง

นายกัมปนาศหรือโจ้นี่ที่เราขึ้นรูปให้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาฐานความผิดร่วมกันกระทำการด้วยประการใด

ซึ่งเป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป

แปลง่ายผู้ต้องหาฐานร่วมกันช่วยเหลือนักโทษแหกคุกนั่นแหละ
ตำรวจกองปราบปรามและชุดสืบสวนภูธรภาคเก้าอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัว
ซึ่งจากการตรวจสอบโจ้นี่เคยถูกดำเนินคดีข้อหากักขังหน่วงเหนียวเมื่อปีหกสองด้วยนะคะ

ก็คือภูทรภาคเก้ากับทางกองปราบของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย
อันนี้คือทำหน้าที่ในการไล่ล่าตัวเสียแป้ง

อันนี้คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้มาตรวจสอบเรื่องของพฤติกรรมของบุคคลต่าง
เฉพาะเรื่องการไปอุ้มไปรีดอะไรพวกนี้นะฮะ
ซึ่งความจริงก็มีการส่งฟ้องแล้วสำหรับตำรวจในชุดนั้นที่ไปอุ้มนายจรวดนะฮะ
ส่วนทาง อายการ ก็กำลังตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของสำนวนคดี Cantik, camit. Pai
เสียแป้งบอกว่ามันไม่เป็นธรรมเลยมีคนสั่งให้ผมไปช่วยจรวดแล้วผมกลายเป็นผู้ต้องหาคนเดียว
ทำไมคนอื่นไม่โดนฟ้องอันนี้ทางอายการสูงสุดเนี่ยก็ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องของสำนวน
ก็เรียกว่าแจกแจงย่อยให้ครบทุกมิติเลย
มันจะแยก กันเป็นส่วนไป นะฮะ สั้นนะครับค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับ นาย สวัย ที่เป็นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดพัทลุงนะฮะนี่พี่สวัยเสื้อสีเลือดหมูเนี่ยนะฮะ ผมอยากกราบเรียน ประธานศาลฎีกา
พี่สวัยเป็นหนึ่งใน ผู้ที่ตำรวจเขาบอกต้องขอเชิญมาให้ปากคำหน่อย
เกี่ยวกับเรื่องราวของเสียแป้งนาโนต
เพราะพี่สวัยเนี่ยเป็นคนได้คลิปจากเสียแป้ง
แล้วเปิดเผยคลิป เป็นคนแรกเลยคือคลิปนี้ฮะ
คลิปที่หนึ่ง ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
แล้วต่อด้วยคลิปที่สอง ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
แต่คลิปที่สามเสียแป้งเขาไปเผยแพร่ทาง ยูทูบ แล้ว ค่ะ
ไม่ได้ผ่านพี่สวัยที่เป็นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดพัทธลุง
ทีนี้ตำรวจก็เชิญไปให้ปากคำวันนี้

พี่สวัยบอกว่าเสียแป้งเนี่ยเป็นคนติดต่อมาเองนะฮะ

แล้วก็ติดต่อมาก่อนจะเผยแพร่คลิปไม่กี่วัน
ก็เนื่องจากรู้จักแล้วเสียแป้งก็ไว้ใจ
เพราะว่าเขาเป็นสื่อมวลชนที่ทำงานอยู่ที่จังหวัดพัทธลุง
มีความเป็นกลางไม่เคยเข้าใครออกใคร
เสียแป้งต้องการเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ก็เลยอยู่ดีก็ เหมือนกับแอดลงแอดไลน์อะไรมาเนี่ย
แล้วก็บอกเนี่ยอยากร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็ส่งคลิปมาให้
ก็เลยเอาไปเผยแพร่เท่านั้นเองนะฮะ
เรื่องของเสียแป้งเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ตอนที่ถูกจับ
อันนี้ทางคุณสวัยเขาบอกเขาเห็นความไม่ชอบมาพากล
ตั้งแต่โดนจับกรณีเรื่องของนายจรวด
ค่ะ ตั้งคำถามตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า มันเป็นไปตามกฎหมายหรือเปล่า
แล้วการบันทึกการจับกลุ่มอาจไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
แล้วที่ผ่านมาเสียแป้งก็จะติดต่อเฉพาะกับคนที่ไว้ใจเท่านั้น
รับว่ารู้จักกับเสียแป้งก็เหมือนกับที่รู้จักคนในพัทธลุงนี่แหละ
รู้จักกันแต่ไม่ใช่พวกพ้องกัน
มาถึงวันนี้อยากให้ตัวเสียแป้งออกมามอบตัวสู้คดี
โดยทางคุณสวัยเชื่อว่าเสียแป้งตอนนี้ยังอยู่ในประเทศไทย
และส่วนตัวก็ไม่กังวลนะฮะที่อาจจะโดนหางเลขว่าเอ๊ะเป็นหนึ่งในบุคคล
ช่วยเหลือเสียแป้งหรือเปล่าในการหลบหนี
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปให้ข้อมูลกับตำรวจ ในความบริสุทธิ์ใจของเราอะเราถือว่าเราทำด้วยความบริสุทธิ์โดยทำด้วยไม่มีเจตนาที่จะ ก้าวขังไอช่วยเหลือใคร
รู้ตรงนี้พี่ไม่กังวลอะนะแล้วก็เหมือนว่าเวลาคุยกันเมื่อวานก็เจอกับผู้ช่วยผบตรแกก็บอกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่กัน แสดงว่าเขาไว้ใจเขาถึงถึงผ่านเรา พี่ก็เชื่อว่าเขาไว้ใจเขาไว้ใจตรงที่ว่าหนึ่งเราก็เป็นคนตรงไปตรงมา
เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขา

แต่การหนีกฎหมายเนี่ยมันหนีไม่ได้

อาจจะโดนตัดตอนอะไรประมาณนั้น
เพราะว่าหลังจากที่แป้งออกมาแฉเยอะ

ณวันนี้ทุกคนจะรับเรื่องว่า
รื้อคดีหรือสำนวนหรืออะไรทุกอย่าง

แล้วเดี๋ยวค่อยตามกันต่อกันแล้วกัน ค่ะ